เพราะของเขาอร่อยแถมได้สุขภาพ

โอ้โหสินค้ามาใหม่ไฟแรง

ของเจ้าของฟาร์มพอเพียง

นี่เขากำลังกวนไส้มา
นี่เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยรสชาติหอมละมุน
อยู่ที่การใช้น้ำเมลอนบวกกับน้ำมะพร้าวน้ำหอม
และถั่วเหลืองมากวนรวมกันอย่างที่เห็นเป็นไส้เขียวแบบนี้
แล้วก็พอจะชุบเนี่ยก็ชุบไข่เป็ดแล้วก็หยอดน้ำเชื่อม
แล้วก็ออกมาเป็นเม็ดขนุนน่ารับประทานนะครับ
ก็ถือว่าเป็นขนมไทยโบราณนะที่สร้างความแปลกใหม่
แล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มความหอมอร่อยได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว
นี่ไข่เป็ดเขาใส่ลงไปฟองเริ่มเทิมเลยนะ
แล้วก็เอามาใส่แบบนี้เพื่อที่จะชุบไง
ชุบเจ้าไส้ของมันเนี่ยแบบนี้ให้เป็นเม็ดขนุ
อยากทานอะ คุณมีเบอ เป็นไงเรา
มีขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้ว
ใครสนใจโทรไปสอบถามกันได้นะครับว่า
มีจัดส่งหรือเปล่าหรือว่าร้านอยู่ส่วนไหนของอ่างทอง
ก็ตามไปซื้อกันได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับค่ะ

และที่สำคัญเขาขายราคาย่อมเยาว์ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
ถ้าซื้ออยากจะแบบจัดหนักเอาเป็นกิโลกรัมเลยก็กิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาท
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีแบ่งขาย

ทานแบบพอดีเป็นกงเป็นกล่องลองไปโทรไปสอบถามดูแล้วกันนะครับ